ค่ะคุณผู้ชมคะพาไปที่บ้านกกอกที่มุกดาหารกันหน่อยค่ะ
มีหลายเรื่องราวค่ะแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องหลัก
เป็นเรื่องของคดีความทั้งนั้นเลยนะคะ
คุณผู้ชมจำเรื่องของบัญชีธนาคารทกศได้ไหมคะ
ที่มีเพจดังเพจหนึ่งบอกว่าเนี่ยมีเลขบัญชีของธนาคารทกศ.
บัญชีนี้บอกว่าให้โอนเงินไปบริจาคอะไรแบบนี้นะ
แล้วพอลองโอนไปเนี่ยบัญชียังใช้ได้แล้วก็เป็นชื่อสมพรหลาโพ ค่ะเออ
แต่ว่าสมพรหลับโพก็คือป้าแตนนะภรรยาของลุงพลใช่
แตนก็ไปที่โรงพักบอกว่ามีคนแอบอ้าง

แตนบอกบัญชีเป็นของป้าแตนจริงแต่ ป้าแตนไม่ได้โพสต์ เออ

วันนี้เนี่ยค่ะทีมข่าวตรวจสอบพบว่ามีหนังสือ

จากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ
เป็นหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษคดีอาญานางสมพรหลาโพหรือป้าแตนค่ะ

ข้อหาแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำตามหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จ
ลงในเอกสารมหาชนหรือเอกสารราชการ
ซึ่งมีวัตถุประสงค์ใช้เป็นพยานหลักฐาน
โดยประการน่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน
และแจ้งความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน
ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายค่ะ
คือในหนังสือเนี่ยนะคะระบุว่า
อัจฉริยะได้รับแจ้งจากแฟนเพจชมรม
เมื่อ สิบห้า กรกฎาคมปีที่แล้วปี สองพันห้า
ว่านางสาวสมพรหลาโพ ได้มีการใช้บัญชีธนาคารธกส สาขาดงหลวง
บัญชีทานบรมีช่วยคนดีพ้นทุกข์
แล้วชื่อเจ้าของบัญชีเนี่ยคือนางสาวสมพรหลาโพก็คือป้าแตน
ขอเป็นสะพานบุญเบี้ยเล็กน้อยจากคนไทยรักลุงพลป้าแตน
มีการชวนนะคะให้บุคคลทั่วไปให้สาธารณชนโอนเงินเข้าบัญชีนี้
แล้วก็มีเจ้าของร้านนวดแห่งหนึ่งในจังหวัดแม่ห้องศ
ส่งต่อเลขบัญชีให้กับบุคคลที่บอกว่าเขาขอร่วมโอนด้วย
แต่ว่าสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีนี้ป้าแตนไปแจ้งพนักงานสอบสวนว่า
ขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้หน่อยบอกว่าบุคคลอื่นนำบัญชีของป้าแตน
บัญชีเนี้ยไปแอบอ้างขอรับบริจาคบัญชีเป็นของป้าแตนเอง
แต่ว่าป้าแตนไม่ได้โพสต์ไม่ได้ไปขอรับบริจาค
ใครไม่รู้แอบอ้างเอาไปโพสต์เอาไปขอรับบริจาค
การที่ป้าแตนแจ้งความแบบนี้เนี่ยนายอัจฉริยะมองว่าเป็นการแจ้งความเท็จค่ะ
ถ้าบัญชีดังกล่าวมีคนแอบอ้างจริงบุคคลที่แอบอ้าง ก็ไม่สามารถเบิกเงินได้
อัจฉริยะมีข้อมูลว่าป้าแตนเนี่ยได้เบิกเงินในบัญชีนี้ออกไปด้วยนะคะ
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกับธนาคารหน่อย
ในเรื่องของเอกสารคำขอเปิดบัญชี
ว่ามียอดโอนเงินเข้าไปในบัญชีนี้กี่ครั้งโอนไปกี่บาทเป็นยอดเงินเท่าไหร่
ปัจจุบันนี้เหลือเงินอยู่เท่าไหร่
ถ้ามีการถอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ที่ธนาคารก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดว่าใบถอนมีการลงลายมือชื่อใคร
นี่นะคะ มีรายงานว่านายอัจฉริยะส่งหนังสือขอแจ้งความล่วงหน้ามาก่อนค่ะ
จากนั้นก็จะลงพื้นที่ไปที่สพกกตูมเพื่อแจ้งความด้วยตัวเองเลยนะคะ
แล้วก็จะมีการติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบบัญชีนี้ภายในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราปรากฏว่ามีคลิปเสียงมาอีกแล้วนะคะ

ที่โอนเงินเข้าบัญชีป้าแตนนี่แหละ
ที่เป็นบัญชีตกลงว่าป้าแตนบอกป้าแตนเป็นบัญชีป้าแตนจริงแต่ไม่ได้ไปเปิดเนี่ย
แล้วก็เป็นคลิปเสียงเหมือนทำนองพูดคุยกันว่าเออได้รับบัญชีมาจริง
มีการโพสต์ไม่นานก็บอกเอาป้าแตนไปปิดบัญชีมาหรือยัง

ลองลองฟังดูหน่อยนะคะว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง
แสดงว่าพี่คนนี้เขาให้ด้วยความด้วยความรักด้วยความเมตตาจริง
แล้วไม่มีอะไร แต่คิดว่าเขาปิดบัญชีไปเรียบร้อย แล้ว แม่ สาธุ เอ

บัญชีเนี่ยเนี่ยมึงให้เขามาเนี่ยให้ จริงจะฮื้อ
ถ้ามึง ไม่ให้เขามาเขาจะเอาเบอร์บัญชีมึงแบบนี้ได้ ไงมึงก็ เออจากไหน ใช่

ใช่ อู้ตวยเขาบอกให้ปิดบัญชีให้เสี่ยง

เออนี่แหละคือคู่กรณีเขาละ อ๋อ
มีหน้าคนถึงปักใจว่าใครว่าร้านนวดแม่ห้องสอน
น้องก็นึกนึกนึกนึกจนแบบอ๋อเป็นพี่ค่ะอ๋ออัน

ถ้าสมมติว่าปูพลก็อย่าแต่นใส่น้องเนี่ยแบบ
โยนใส่น้องนี่นะน้อง จะเปิดมันน่ะน้องจะเปิดช่องมันว่านะ อืม
อ๋อบ่ต้องกลัว เดี๋ยวโดนหมายหมายเรียกก็ดูหูแล้วมันอย่างแบบ
เปิดก่อน เพราะเขาใส่จื้อนามสกุลมันเลย
เขาใส่ฟาร์มเต็มเต็มๆเจ้า เขาเล่นพี่คนเดียวเลยงานนี้ มันยัง
เออ มันบ่ฮู้กะว่าเขาเล่นมันอยู่อะ เขาใส่ชื่อไอ้เจ้า ฮู้นะนี่นะ
ใส่ชื่อคนไปโพสต์เลยเจ้า
เป็นเสียงปริศนาของผู้หญิงสองคนที่คุยกันนะคะ
ตามคำแนะนำของทนายรัชพลนะไปที่เอ่อไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.กกตูมเรียบร้อยแล้ว
ว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการรับบริจาคจริง
แล้วก็เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบแหละ
เพื่อจะให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งป้าแตนแล้วก็ทุกฝ่ายด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยใครเป็นคนทำ
เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่ป้าแตนจริงแปลว่าต้องมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
แล้วตำรวจก็ต้องเป็นหน้าที่แล้วล่ะในการที่จะสืบหาว่าเอ๊ะเขาเป็นใครทำไมถึงทำแบบนี้
จะเข้าขายนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าวันนั้นตามภาพนี้แฟมภาพเราเนี่ยค่ะป้าแตนก็บอกว่า คือยืนยันว่าบัญชีเป็นชื่อป้าแตนจริง
เป็นบัญชีป้าแตนป้าแตนก็ยืนยันว่าป้าแตนไม่ได้เป็นคนโพสต์
ขอรับบริจาคใครก็ไม่รู้บุคคลอื่นไปแอบอ้างแต่ถ้าใครโอนมาป้าแตนบอกว่าป้าแตนพร้อมโอนเงินคืน
ป้าแตนบอกแบบนี้ค่ะแต่ก็ไม่รู้แหละก็ต้องไปตรวจสอบรายละเอียดของบัญชีนะคะ ทีนี้ค่ะมาดูคดีหลักคดีของน้องชมพู่ค่ะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าได้ข้อมูลเป็นข้อมูลเชิงลึกขอใช้คำว่าจากสายลับนะ
ค่ะ สายลับที่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คุณตินะ ตินี่นะคะ กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข ไม่ใช่
ติบอกว่าขอเรียกคนที่ให้ข้อมูลคนนี้ว่าเป็นสายลับ แต่เป็นสายลับที่น่าเชื่อถือมาก ที่แบบน่าเชื่อ
ติบอกว่าติได้ข้อมูลมาจากสายลับคนนี้ว่าในวันที่น้องชมพู่หายไปอะค่ะ
มีชาวบ้านเห็นบุคคลปริศนาคนหนึ่งเดินออกมาจากบริเวณป่าที่อยู่ใกล้กับบ้านของน้องชมพู่
ตินักข่าวของเราก็เลยลองไปเดินสำรวจเส้นทางตามที่สายลับคนนี้บอกนะคะ
บริเวณสวนยางพารา เป็นเส้นทางที่สามารถเดินทะลุกันได้กับบ้านน้องชมพู่ค่ะ
ที่สายลับบอกก็คือหลังจากชายปริศนาคนนี้เดินออกมาจากป่า
ปริศนาคนนี้ก็เดินเข้าไปที่สวนยางพาราของชาวบ้านคนหนึ่งก็ตรงที่ติเดินอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งในเวลานั้นชาวบ้านคนนี้บอกว่าเขากำลังฉีดยาฆ่าย่าอยู่ที่บริเวณท้ายสวนยาง
ผู้ชายคนนี้ ไม่รู้ ว่ามีอีกคนนึงอยู่แถวนั้น
ผู้ชายปริศนาคนนี้ก็เลยเดินลัดเลาะออกมาจากสวนยางของชาวบ้าน
จนไปถึงสวนยางของอีกคนนึงที่อยู่ติดกัน
พยานที่เห็นชายปริศนาคนนี้เขาบอกว่าเขาไปให้ปากคำกับตำรวจเอาไว้หมดแล้วค่ะ
ว่าเขาเห็นใครชายปริศนาคนนี้เป็นใคร
และมีพิรุธอย่างไรบ้างนะคะ
วันนี้ติก็เลยไปคุยกับนายธนกฤษหลาโพหรือด่อนนะคะ
แต่ก่อนเขาอยู่บ้านกอกเนี่ยนะคะแต่ว่าย้ายไปแล้ว
วันนี้มันมีประเด็นนึงที่ในด่อนพูดออกมาน่าสนใจค่ะ
เขาบอกว่าถ้าหมายจับมาออกที่ลุงพลเนี่ยนะ
เขาคิดว่าลุงพลเป็นแพ้นะเขาบอกแบบนี้นะคะ
ติก็เลยถามว่าอ้าวทำไม ทำไมถึงเชื่อแบบนั้น
เขาบอกว่าลุงพลน่าจะรู้เห็นอะไรบางอย่าง
แต่ลุงพลไม่ยอมพูดความจริงทั้งหมด
ถ้าลุงพลพูดความจริงคดีน้องชมพู่คงไม่ยืดยาวมานานหลายเดือนขนาดนี้
แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมจะแฉออกมาให้หมดเลยว่าใครมีส่วนรู้เห็นบ้าง
อันนี้ข้อมูลจากในด่อนนะคะ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมฟาดหมด ผมมาหมด ยังไง คำว่า
คือยังไงครับ ผมจะพูดตั้งแต่ไปให้นานเนิ่นนานอย่างเงี้ย ถ้าผมถ้าผมอยู่ที่พื้นที่ ผมจะเป็นแบบเนี้ย แสดงว่าพี่ดอนก็คิดว่าลุงเขารู้หรือว่าไง ก็ก็จะถ้าความรู้สึกผมใช่ป่ะ ก็อาจจะมีอาจจะมีรู้บ้าง

ถ้าเป็นความเชื่อของผมความรู้สึกผมก็ผมก็คิดว่าไม่ใช่
ลุงจะไม่ใช่คนทำที่ทำน้องอะแน่นอนอะ

ลุงอาจจะรู้บ้างหรือยังไงก็ผมก็ไม่แน่ใจอะ

ส่วนประเด็นความคืบหน้าเรื่องของคดีรุกป่าสงวนแห่งชาติ
คดีตัดไม้ในป่าสงวนแห่งชาตินะคะ
มีรายงานว่าเดี๋ยววันจันนี้ค่ะสิบห้ากุมภาพันธ์
ตำรวจภูทรกกตูมจะเชิญในนิ่มเงินนาม

เข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะ

อยากจะให้ไปยืนยันตัวตนของยูทูบเบอร์
เพราะว่าป่าไม้เขามีการร้องทุกข์กล่าวโทษ
นายชัยพลวิพาแล้วก็นางสมพรหลับโพ
ก็คือลุงพลกับป้าแตนรวมถึงพักพวกก็คือเหล่ายูทูบเบอร์อีกสิบเอ็ดคนเนี่ยนะคะ
ในการที่เข้าไปตัดไม้ห่วงห้ามประเภทกรในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ซึ่งภาพที่นำมาร้องเนี่ยภาพที่อยู่ในคำร้องที่เอามายื่นเนี่ย
มันเห็นแค่ภาพใบหน้าของยูทูบเบอร์สิบเอ็ดคนกับพฤติการเท่านั้น
ก็เลยจะต้องให้ผู้ใหญ่บ้านกับนายจิมมี่เรื่องจริงชาแนลเนี่ยนะคะผู้ใช้ ยูทูบ ชื่อนี้เนี่ย
มาช่วยยืนยันตัวตนทั้ง สิบเอ็ด คนนั้นหน่อยว่ายูทูบเบอร์เหล่านั้นเป็นใครบ้าง
แล้วก็จะได้ออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหาทั้งสิบสามคนเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรมผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็บอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยมีการขออนุมัติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อพิจารณาโอนสำนวนคดีการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของลุงพลและพวก
เรื่องร่วมกันบุกรุกป่าสงวนก่อสร้างพญานาค
เรื่องตัดไม้ในเขตป่าสงวนจากสถานีตำรวจภูทรกกตูมจังหวัดมุกดาหาร
ขอทำเรื่องโอนมาที่พนักงานสอบสวนบกพทศเป็นผู้ดำเนินการนะคะ
หลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย
เรียกร้องให้กองบัญชาการสอบสวนกลางเข้ามาดูแลคดี
พร้อมเป็นบุคคลที่มีความสามารถเชี่ยวชาญแล้วก็เฉพาะด้าน
รวมถึงคดีนี้ก็เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจด้วย
ตอนนี้ชุดทำงานเนี่ยทำหนังสือเสนอสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว

ถ้าได้อนุมัติเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่กองกำกับสามบกปทศ.
จะลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเร็วที่สุด
เพราะเกรงว่าถ้าปล่อยไว้ล่าช้าเนี่ยจะเกิดความเสียหายได้
ส่วนประเด็นเรื่องของรูปปั้นพญานาค ที่เป็นหลักฐานว่า
มีการสร้างลุกล้ำเข้าไปมีการใช้พื้นที่ป่าสงวนแบบไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะ
ตกลงจะลื้อหรือเปล่าจะปล่อยเอาไว้หรือจะทุบทิ้งหรือยังไง
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ให้เป็นอำนาจการพิจารณาของศาลนะคะ ค่ะ
ไหนก็พูดถึงรูปปั้นพญานาคข้างบ้านลุงพลเนี่ยนะคะนี่นะคะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะว่าคนที่ไปดูเลิกคนที่ไปตั้งชื่อ
ก็คือคนนี้ค่ะปู่ฤษีคัมภีร์ค่ะ
นี่คือคนตั้งชื่อพญานาคให้ลุงพลนะคะก็คือพระพลก็เชิญไปอะนะ
ตั้งชื่อพญานาคดูเริกดูยามในการสร้าง
แต่ปู่ฤษีคัมภีร์คนนี้เนี่ยได้มีการสดผ่านเพจเฟซบุ๊กนะคะ
เขาโชว์การถอดมนต์ดำให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่สำนักของตัวเอง
แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ถูกทำเสน่ห์จากผู้ชายคนนึง
ทั้งทั้งที่ผู้หญิงคนนี้มีสามีอยู่แล้ว
โดนทำเสน่ห์ก็เพราะว่าอยากจะให้ผู้หญิงคนนี้เลิกกับสามี
แล้วระหว่างที่ทำพิธีอะค่ะผู้หญิงคนนี้คือร้องกรี๊ดเสียงดังเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็สงบลงเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

พอทำพิธีถอนมนต์ดำถอนมนต์เสน่ห์อะไรออกเสร็จสับเรียบร้อย
ก็ให้ผู้หญิงคนนี้ไปสร้างพระนะคะ
นี่คือสำนักสงฆ์ของปู่ฤษี สำนักไม่สำนักสงฆ์ขออภัย คือบังเอิญ
คือเป็นบังเอิญทีมข่าวเราไปทำข่าวพอดี

ช็อตนี้เข้าพอดีเลยว่ากำลังทำถอนยาเสน่ห์อะไรแบบนั้นนะนะ